เพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเล่นน้องเล่นน้ำกันไป
ตัวเปียกพื้นมันลื่นลื่น
ปั๊บแพร่เขาให้พี่หม่ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาที

เมื่อคืนนี้บอกว่าพี่หม่ำลื่นล้มจนกระดูกซี่โครงหัก
คุณผู้ชมนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยหลายคนตกใจค่ะเพราะว่าพี่มดภรรยาพี่หม่ำเนี่ย
แจ้งข่าวไปว่าเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มจนซี่โครงกระดูกหักไม่ได้หักธรรมดาสามซี่รวด
นำตัวส่งโรงพยาบาลกลางดึกเมื่อคืนนี้ค่ะแล้วพี่มดก็โพสต์แคปชั่นผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเอาไว้บอกว่า
เล่นสงกรานสนุกสนานจนลื่นล้มซี่โครงหักสามซี่แอดมิดงดไปฮ่องกง
เพื่อนในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พี่หม่ำหายไวๆกันเพียบเลยนี่ตาหม่ำนอนเลยนะคะ เจ็บเยอะเลยล่ะ จ้า
พร้อมหน้าพร้อมตาสดใสกันมากแล้วก็มีภาพที่พี่มดค่ะนำพวงมาลัยมาไหว้พี่หม่ำด้วย
ล้างเท้าให้คุณสามีเป็นยังไงล่ะ
หาเงินหาทองเข้าบ้านดูแลเมียมาอย่างดิบอย่างดี
ทั้งรักทั้งจุ๊บทั้งกอดทั้งหอมคุณสามี
ใครจะไปคิดตกดึกเอาซะหน่อยตะหม่ำลื่นเจ็บตัวเลยค่ะ
เล่นน้ำสงกรานจนต้องเข้าโรงพยาบาล
บันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจให้พี่หม่ำหายไวนะ
แล้วก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกบ้านเลยคุณผู้ชม
ไม่ใช่เฉพาะว่าบ้านไหนมีผู้สูงอายุนะ
ดงเด็กอะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ

ที่สำคัญเขาบอกว่าเชื่อว่ากำลังใจพี่หม่ำหายดีเร็ววันเร็วคืน

หลานสาวสองคนมาเฝ้าคุณตาเลย
เขาบอกว่าโทรวีดีโอคอลหาคุณตาแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปเยี่ยมคุณตาถึงที่ด้วยนะคะ

แล้วก็บอกว่าสองสามวันเดี๋ยวตาม่ำก็กลับบ้านได้แล้ว

คนที่ใส่รองเท้าเป็นไงที่แบบว่าใส่รองเท้าเป็นพลาสติกอะ

ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุรอบด้านนะคุณผู้ชมนะ